คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะน่าสนใจค่ะ
ล่าสุดผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ไปจับตำรวจสอนอท่าข้าม
คือ ตำแหน่งเป็นถึงระดับรองสารวัตรนะคะ
ไปร่วมมือกับลูกชายและลูกสะพ้าย

รับจ้างเช็คข้อมูลทะเบียนราช
เราเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมมีการโทรมา

บางทีก็สงสัยนะว่าข้อมูลเหล่านี้ไปได้มาจากไหน
นี่ไงอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็ได้นะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกรุ่งโรธแสงคราม
รองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติ

ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่
ป้องกันและปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ร่วมการจับกลุ่มร้อยตำรวจโทบุญเสริมเฟื่องศิลป์รองสารวัตรจราจร

จับกลุ่มนายทรงศักดิ์เฟื่องศิลป์แล้วก็นางสาวจินดารัตน์เฟื่องศิลป์ค่ะทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ต้องหาคือร่วมกันรับจ้างตรวจสอบข้อมูล
และประวัติบุคคลทางออนไลน์
แล้วเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่ไปขายต่อ
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
รับเช็คทะเบียนรถยนต์ออนไลน์เช็คอายัดรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ได้เปิดรับจ้างตรวจสอบประวัติทะเบียนราช
ตรวจสอบทะเบียนรถยนต์โดยมีร้อยตำรวจโทบุญเสริม
เป็นผู้สืบค้นแล้วก็นำข้อมูลจากระบบราชการของตำรวจออกมา
จากนั้นส่งข้อมูลเหล่านี้ไปให้นายทรงศักดิ์ซึ่งเป็นลูกชาย
โดยให้โอนเงินเข้าบัญชีนางสาวจินดารัฐภรรยาของนายทรงศักดิ์

หลังจากโอนเงินลูกสะพ้ายก็คือนางสาวจินดารัฐ
จะส่งภาพข้อมูลบุคคลจากการตรวจสอบในระบบทะเบียนราช
มาให้ผู้ใช้บริการซึ่งถือว่าเป็นความผิดนะฮะ

ค่ะ เขาเนี่ยคิดค่าบริการด้วยนะครั้งละ หนึ่งพัน บาท
แต่ถ้าต้องการตรวจสอบว่ามีรถยนต์กี่คัน
หรือเคยจดทะเบียนสมรสหรือเปล่า
จดทะเบียนสมรสหรือไม่อันนี้ต้องจ่ายเพิ่มอีกนะ

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะคะบอกว่าจากการตรวจสอบและขยายผล
ยังไม่พบผู้ร่วมกระทำผิดเพิ่มเติมในขบวนการนี้
ตอนนี้ตำรวจนายนี้สามารถเข้ารหัส
และนำข้อมูลราชการไปขายได้
คาดว่าน่าจะไปเห็นรหัสการเข้าข้อมูล
จากผู้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับหรือรองผู้กำกับการ
ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะพบเพียงการนำข้อมูล
เกี่ยวกับรถยนต์ไปขายเท่านั้นอันนี้เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
ยังไม่พบเกี่ยวกับความเชื่อมโยงอื่น
ส่วนนายตำรวจที่กระทำผิดตอนนี้ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือกระทำผิดตามพระราชบัญญัติการทะเบียนราชพุทธศักราช สองพัน
ว่าด้วยการนำข้อมูลของทางราชการไปเผยแพร่
ซึ่งหลังจากที่แจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ล่าสุดค่ะผู้บังคับบัญชาได้มีคำสั่ง
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยร้ายแรงอีกทางหนึ่งด้วย
โดยจะมีการพิจารณาบทลงโทษอย่างเด็ดขาด
แล้วก็ฝากเตือนไปยังข้าราชการตำรวจคนอื่น
โดยงานราชการที่นำข้อมูลไปขายนะคะ
บอกว่าหากตรวจพบจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดค่ะ
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของมิจฉาชีพในกระบวนการต่าง

ข้อมูลของเราก็ไปหมดแหละนะโทรกันมาทั้งวัน